คุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันศาสตร์จีน
ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศาสตร์ไทยแล้วนะคะ
หรือว่างานศาสตร์เดือนสิบที่ภาคใต้เขาเรียกกันแบบนี้นะคะ
ในจังหวัดสงขราตอนนี้ชาวบ้านก็มีการรวมกันค่ะ
ทำขนมเจาะรูซึ่งขนมเจาะรูเนี่ยคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญเลย
ในการจัดสำรับหรือว่าจัดหมับเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับนะคะ
ชาวบ้านที่บ้านคลองเขาล้อนอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
เริ่มทำขนมเจาะหูหรือว่าขนมรูกันแล้วคุณผู้ชมเขาทำเนี่ยเพื่อนำไปทำบุญที่วัดในวันศาสตร์เดือน
เนื่องจากว่าเป็นขนมสำคัญหนึ่งในห้าชนิดที่ใช้สำหรับจัดหมับหรือว่าสำรับเป็นสัญลักษณ์แทนเงินในสมัยโบราณนะคะบาง

ใช่ค่ะคือใช้แทนเงิน
เพื่อไปใช้ในอีกพบภูมิหนึ่งนั่นเอง

สมัยก่อนชาวบ้านก็จะนิยมทำขนมเจาะหูกันเอง

แล้วก็เพื่อแจกจ่ายบรรดาญาติพี่น้อง
แต่ปัจจุบันความนิยมในการทำขนมเจาะหูลดน้อยลง
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อเพื่อนำไปทำบุญไปที่วัดเท่านั้น
ไม่มีทำเก็บไว้ทานเหมือนในสมัยก่อนแล้วนะ
จึงหาคนที่จะมาทำขนมแบบนี้ยากขึ้น
แต่ว่าก็ยังพอมีอยู่บ้างแหละค่ะ
ชาวบ้านก็เลยมีการสาธิตวิธีการทอดขนมเจาะหูให้ได้ชมกันเลย

ก็คือที่นี่เขาจะใช้แป้งเพียงอย่างเดียวกับน้ำตาลสองอย่าง
แต่ว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาคือจะใช้แป้งสามชนิดกับน้ำตาลสามชนิด
เพื่อความกรอบอร่อยกรอบนอกนุ่มในจ้า

มาผสมกับข้าวเหนียวเล็กน้อยแล้วก็ใส่แป้งมัน
เอามาผสมกันแล้วเคี่ยวน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลเหลวแล้วก็น้ำตาลทราย
เคี่ยวใส่ในหม้อเดียวกันแล้วตั้งให้อุ่น

คนในเข้ากันแล้วนวด
ใช้เวลานวดประมาณครึ่งชั่วโมง

คือเคล็ดลับก็คือต้องนวดให้มันเข้ากันนะคะคุณ

หรือว่าที่ชาวบ้านภาคใต้เขาเรียกกันว่าวันชิงเปรต

เป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ

ลูกหลานอุทิศส่วนกุศลไปให้นั่นเอง

คือขนมหนึ่งในห้าชนิดเนี่ยมีขนมดีซำหรือว่าขนมเจาะหูแล้วนะ

ขนมลาเขาบอกว่าเปรียบเสมือนเสื้อผ้า
เวลาทำบุญไปบรรพบุรุษเราจะได้มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่ม
ขนมพองก็เหมือนเป็นการ ให้แพร่ข้ามห่วงมหันนบไปอะไรประมาณนี้
ขนมกงนะคะก็เปรียบเสมือนเครื่องประดับ
จะได้ตกแต่งร่างกายให้สวยงาม
ขนมบ้าก็คล้ายกับเมล็ดสบ้าใช้เล่นกันเป็นกิจกรรม
ทุกอย่างก็คือมีความหมายหมดเลยนะคะ
ก็เป็นขนมสำคัญในงานประเพณีวันชิงเปรต
หรือว่าศาสตร์เดือนสิบของชาวภาคใต้นั่นเองนะคะ

อีสานก็มีเหมือนกันในแบบของเขาเอง